ไปดูกรณีของอาจารย์เดชาสิริพัฒน์ประธานมูลนิธิข้าวขวัญกันหน่อยนะคะ
ตอนนี้กำลังลุ้นกันอยู่ค่ะเรื่องของการขึ้นทะเบียนเป็นแพทย์พื้นบ้าน
ถ้ามีคุณสมบัติตรงตามที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดเนี่ย
ก็น่าจะรู้ผลไม่เกินสิ้นเดือนนี้แหละว่าจะได้ขึ้นทะเบียนหรือเปล่านะคะ
โดยเป็นการหารือร่วมกันระหว่างนายแพทย์มรุษจิรเศรษฐศิริอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทย
และแพทย์ทางเลือกกระทรวงสาธารณสุขกับนายเดชาสุริพัฒน์ประธานมูลนิธิขวัญข้าว
รวมถึงคณะบดีสถาบันการแพทย์บูรณาการและเวชศาสตร์ชะลอวัย มหาวิทยาลัยรังสิต
นายวิทูลเลี่ยนจำรูนผู้อำนวยการมูลนิธิชีววิถีและตัวแทนมูลนิธิสุขภาพไทย
นะคะคือประเด็นมันก็เริ่มมาจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นประเด็นเรื่องเรื่องอาจารย์ทรงใช่ไหม
เป็นเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิขวัญข้าวแล้วก็อาจารย์เดชาเนี่ยที่ถูกควบคุมตัวไป
เนื่องจากว่าครอบครองกัญชาก็เลยเป็นประเด็นที่เกิดขึ้นว่าเออ
เขาสกัดน้ำมันกัญชามารักษาคนป่วยนะมันไม่ควรจะเกิดเรื่องแบบนี้หรือเปล่า
ก็เลยต้องมีการมาหารือกันเรื่องการขึ้นทะเบียนตอนนี้
นายแพทย์มรุษบอกว่ากรณีอาจารย์เดชาเนี่ยมอบหมายให้สาธารณสุขจังหวัดสุพรรณบุรี
เป็นคนพิจารณาว่ามีคุณสมบัติของแพทย์พื้นบ้านแปดข้อครบถ้วนหรือเปล่า
ถ้าครบคณะกรรมการพิจารณาใบอนุญาตแพทย์พื้นบ้านก็จะขึ้นทะเบียนให้ได้

เพราะอาจารย์เดชาก็มีส่วนในการดูแลผู้ป่วยบริเวณโดยรอบพื้นที่
เป็นการรักษาแบบพื้นบ้านมานานแล้ว
ส่วนกัญชาเนี่ยเพิ่งจะเอามาใช้ภายหลัง
เพราะฉะนั้นการรับรองหมอพื้นบ้านของอาจารย์เดชาจึงเป็นการรับรองโดยใช้สมุนไพรอื่นนะ
กัญชาย้ำก่อนนะคะแยกกันนะ
ส่วนการดูแลผู้ป่วยที่ใช้น้ำมันกัญชาของอาจารย์เดชา
หลักการก็คือต้องคุ้มครองผู้บริโภค
ต้องได้รับน้ำมันกัญชาที่ไม่มีจุลินทรีย์
แบคทีเรียไวรัสและเชื้อรา
ไม่มียาฆ่าแมลงและสารปนเปื้อนโลหะหนักต่าง
ก็จะต้องมีการพิสูจน์ทราบเรื่องนี้กันต่อไปก่อน
ส่วนผู้ป่วยคนไหนที่ใช้ไปแล้วเกิดประโยชน์

จะมีการหาทางออกในการประชุมคณะทำงานชุดใหญ่
วันพรุ่งนี้ที่คณะเพศศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยค่ะ
ส่วนของกลางที่สำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติด

กรมก็จะนำทำหนังสือขอใช้ประโยชน์
โดยจะมีการตรวจสอบสารปนเปื้อนของจุลชีพ
ยาฆ่าแมลงแล้วก็สารตกค้างต่างซะก่อน
อาจารย์เดชาบอกว่าตอนนี้เนี่ย

มีห้าพันกว่ารายที่ขาดยาอยู่

ก็คิดว่าสิ้นเดือนนี้จะแจกได้ไม่ผิดกฎหมาย
และยืนยันด้วยว่าร่วมมือกับหน่วยงานรัฐ
สถาบันการศึกษานำคนไข้มาเป็นผู้ร่วมวิจัยแล้ว
เพราะอยากทำให้ถูกต้องตามกฎหมายเหมือนกัน

อยากมีใบรับรองความปลอดภัยโดยขั้นตอนทางวิทยาศาสตร์

คนที่มีจิตอาสาอยากที่จะช่วยเหลือชาวบ้านจริง

ก็ทำให้ถูกต้องทำตามกฎหมาย

แล้วก็ความรู้ความสามารถช่วยเหลือชาวบ้านได้ นะฮะ